สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องต่อเนื่องกันมาหลังจากที่ประกาศข้อบังคับ
แล้วก็ใช้อย่างชัดเจนกำหนดทั้งหมดนะคะว่าสะพานไหนข้ามไม่ได้
อุโมงไหนลงไม่ได้บ้างสำหรับที่ประท้วงกันเนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
แล้วก็เมื่อวานี้ที่เกิดภาพข่าวที่สะพานภูมิพลเนี่ยก็เป็นภาพข่าวใหญ่นะคะว่า
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นนั่นประท้วงหรือเปล่าตั้งใจไหมวางแผนกันมาหรือเปล่า
นี่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะคะวันนี้เนี่ยคือคุยแบบพร้อมไปกันหมดเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นลูกต่อเนื่องหลังจากที่คำสั่งออกมาช่วงปลายเดือน
แล้วก็มีผลบังคับใช้ทันทีตำรวจก็ต้องทำทันทีเช่นเดียวกัน
ถ้าถามว่ากฎหมายให้อำนาจตำรวจในการประกาศข้อบังคับไหม
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าใช่ถูกต้อง
แต่ตอนนี้มันข้ามไปถึงขนาดว่าจะรณรงค์อย่างชัดเจน
หลังจากที่รณรงค์ตลอดมาแล้วว่าขอข้ามแยก
ขอขึ้นสะพานสำหรับรถมอเตอร์ไซค์
วันนี้สองท่านในรายการของเราเป็นผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทั้งคู่
แต่เราได้รับปากกับทางนครบานไว้นะคะ
ว่าจะให้ท่านพูดด้วยเพราะท่านต้องเป็นคนที่ชี้แจงทั้งหมด

ท่านแรก อันนี้เป็นคนที่ใช้ทุกวันทำมาหากินเลยนะคะ
ไม่ให้ขึ้นสะพานไม่ให้ลงอุโมงมีผลต่อเขาไหม
นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
รับจ้างพี่วินของเรานั่นเองคุณเฉลิมช่างทองมาดันอีกหนึ่งคน
เป็นคนที่รณรงค์มาตลอดอยู่ในข่าวเสมอนะคะ

คุณโดมเผือกขจีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือพอดูชื่อปุ๊บคุณโดมคะที่สะพานภูมิพลนี่กลุ่มก้อนของคุณโดมด้วยป่ะคะ
คือจริงแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้ใช้รถจักรยานยนต์
ที่ได้รับผลกระทบจากข้อบังคับชั่วคราวนี้แล้วกัน

คือเมื่อวานนี้เท่าที่เราอยู่ในวงการคนใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
คือเขานัดกันหรือเปล่าคะลักษณะที่แบบว่าไปปิดแบบนั้นอะ
ไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนแล้วก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ตั้งแต่มีประกาศออกมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด
มีผลบังคับใช้ทันทีเนี่ยเราก็คอยสืบหาข้อมูลอยู่ตลอดเวลา ค่ะ
ไม่เคยได้เห็นหรือไม่เคยมีได้ยินว่ามีกลุ่มก้อนใดนัดรวมตัวกัน
จะไปกระทำการใดการหนึ่งเพื่อที่จะปิดถนนปิดสะพานนู่นนี่นั่น
ไม่มีครับ คือสถานการณ์มันสอดคล้องกันพอดี

เพราะว่าทางโปรดิวเซอร์เราก็พยายามจะสืบสอนนะคะว่า
ตกลงนัดกันไหมคือก็บอกว่าไม่ได้นัดกันหรอก

แต่ทีนี้จากที่เห็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
มันส่งผลแค่ไหนกับก่อนหน้าที่ข้อบังคับ
ที่นครบานประกาศออกมาคือมันต่างกันเหรอสถานการณ์นะคะ อ๋อ

ผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้อยู่แถบพระประแดง

เราพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับ
เท่าที่เท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับเบื้องต้นเนี่ย
ทางฝั่งประชาชนแถบพระประแดง
ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งนี้ตรงๆเลยนะครับ
เขาจะต้องไปรอต่อคิวนะครับ
รอต่อคิวขึ้นเรือข้ามฟาก นะครับนี่ครับ อืม
คือถ้าสมมุติต่อเนื่องนะคะภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็น
คือพอเขากรูกันลงมามันก็เลยจะเยอะ
แต่ทีนี้มีในเพจก็มีแชร์เอาไว้ว่า

เป็นแบบนี้แน่นอนครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ อ่า
สิ่งที่เรามองก็คือว่าคำสั่งนี้เนี่ย
ไม่ได้สอดคล้องกับสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนแม้แต่นิดเดียว
ในปัจจุบันเนี่ยเรือข้ามฟากที่มีให้บริการเนี่ย
เหลืออยู่แค่ลำเดียวนะครับใต้สะพานภูมิพล
รองรับได้ สิบถึงสิบห้า คันต่อครั้ง
ซึ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ฝั่งพระประแดง
โอ้โหผมไม่อยากจะนับน่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนแสนคัน
เพราะมอเตอร์จักรยานยนต์ในในกรุงเทพมหานครจดทะเบียนสะสมรวมแล้วเนี่ยสามล้านกว่าคันนะครับ

ซึ่งแน่นอนว่าแถบพระประแดงเนี่ยมีคนใช้รถจักรยานยนต์เยอะมาก
แล้ววันนี้ห้ามเด็ดขาดไปตั้งด่านเชิงสะพานไม่ให้ขึ้นขึ้นมาลงมาเจอจับแน่นอน
ก็ก็เป็นภาพอย่างที่เห็นเมื่อวาน ก็คือต้องต้องต่อแถวรอขึ้นนะคะ
แล้วส่วนหนึ่งคือที่ที่หนักที่สุดเมื่อวานนี้ตอน สิบแปดนาฬิกา
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับเหตุผลเพราะว่าเรือข้ามฟากให้บริการถึง สิบแปดนาฬิกาเท่านั้นครับ

แล้วประกาศนี้เนี่ยนะไม่ได้ประกาศเป็นประกาศโดยทางกว้าง
ประชาชนทั่วไปไม่ได้รับทราบเลย
ถ้าใครไม่ได้ถือเฟซบุ๊ก ถ้าใครไม่ได้ทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือบชนจะไม่มีคนรู้หรอกครับ ว่าไม่อนุญาตแล้วมีตำรวจตั้งด่านอยู่อีกฝั่งหนึ่งตอน สิบแปดนาฬิกานะ ค่ะ

อันนี้คือข้อหนึ่งแต่ที่ฉันขอย้อนกลับไปนะคะถ้าไม่ได้อิงกับสถานการณ์ของเมื่อวานนี้
โดยทั่วไปเนี่ยข้อบังคับนี้ออกมา สามสิบเก้า แห่งของสะพาน แล้วก็อุโมงค์หกแห่งเนี่ยนะคะ
คือมันต่างกับก่อนหน้าประกาศอันนี้ยังไงคะในกรุงเทพนะคะมันต่างเหรอ?
ปกติเราก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ให้ขึ้นเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะ
ครับคุณจอมขวัญครับเราเคยผมส่วนตัวนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราคุยกันอยู่นะครับ
เราคุ้นชินคนไทยเราคุ้นชินกับคำว่าอนุโลม นะครับ
คำว่าอนุโลมมีในทุกกระทรวงทบวงกรม
ค่ะ นะครับคำว่าอนุโลมนี่แหละครับ
เราขอให้ลองพิจารณาดูเข้าใจเป็นประชาชนเต็มขั้นค่ะ
แล้วก็ยินดีปฏิบัติตาม กฎกฎหมายอย่างแน่นอน
แต่คำว่าอนุโลมเนี่ยอยากให้พิจารณานิดนึงว่า
ข้อกฎหมายข้อไหนที่ท่านผู้มีอำนาจจะหยิบยกมาแล้วอนุโลมให้ได้
เพราะบางครั้งบางสะพานบางช่วงบางจังหวะสามารถที่จะอนุโลมได้
สะพานสามสิบเก้าแห่งกับอุโมงหกแห่งเนี่ยนะคะ
คือเมื่อก่อนสามารถจะวิ่งได้มากกว่านี้เหรอคะ?
คือจริงๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราใช้ชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว
ยกตัวอย่างชัดๆเลยคือ อุโมงค์ลอดแยกเกษตรเกษตรหน้าหน้าที่มาจากนวมินทร์นะครับ

ปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีสะพาน และตอนนี้ทุบสะพานไปแล้ว อืม

อุโมงค์นี้เราใช้กันอยู่ทุกวันส่วนตัวผมก็ใช้ นะครับ อืม
แล้วมาวันนี้นะครับมาวันนี้ภาพก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ครับ
อุโมงค์ไม่ให้ลงนะครับ บังคับให้รถเลี้ยวซ้ายไปก่อน
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในอุโมงค์
แต่ท่านลืมไปครับว่าความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยซ้ายของอุโมงค์บนถนน

อันนี้จะคนละภาพ ยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างนี่คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยบนสะพาน
แต่ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยข้างสะพาน

ถูกต้องครับ แต่ว่าไอ้การไม่ได้เจอที่เดียวที่ฉันเห็นแบบโอ้โหป่าเฉียงกันเนี่ยนะคะ

ผมพูดในฐานะของผู้ขับรถยนต์ด้วยนะ

อยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆก็มอเตอร์ไซค์มาจากไหนกันไม่รู้
มาตัดตัดหน้ารถผมในช่องทางตรง

สอง ทุกวันนี้ผมเกือบจะชนตำรวจ
ผมเกือบจะชนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เสียชีวิตในในระหว่างปฏิบัติหน้าที่หลายครั้งแล้วครับ

เดี๋ยวนี้มาถามกันนะคะ

คือนายกเฉลิมเนี่ยต้องเตรียมมาดิฉันเหนียวแทนเนี่ยนะคะ

คือจริงๆคนทำมาหากินมันก็ลำบากแล้วนะครับ

เพราะว่าบางทีเนี่ยเราขับรถรับจ้างเนี่ย

ถ้าไม่ให้ขึ้นตรงนี้ก็ปรากฏว่าเราต้องไปอ้อมอีกไกล
พอไปอ้อมอีกไกลเนี่ยก็ไปเก็บราคาที่เพิ่มขึ้น

นี่คือส่วนหนึ่งที่สะพานขึ้นไม่ได้

แล้วเราเองก็จริงแล้วมันเป็นกรรมของวินมอเตอร์ไซค์

เพราะว่าสะพานเนี่ยเขาทำให้รถวิ่ง

ผมเห็นว่าปีนี้มันเป็นปีที่เท่าไหร่ไป

แล้วคุณน่าจะปรับตัวคุณให้เข้ากับ

ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบอย่างโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเอ่อ
พี่วินส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ถนน

ก็ในซอยทางรัฐใช่ไหม

เดิมทีเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาใช้ในซอย

ผู้โดยสารเขาก็ให้มอเตอร์ไซค์

ทุกวันนี้มอเตอร์ไซค์ก็เลยวิ่งไกลฮะวิ่งไกล
พอวิ่งไกลปุ๊บเนี่ยปัญหาเรื่องสะพาน
เพราะว่าทางเห็นท่านประกาศว่า

นะครับก็มันเป็นว่าเดิมทีเนี่ย

เขาใช้มอเตอร์ไซค์ที่จะไปแทนรถเมย์แล้วเพราะรถมัน
อย่างนี้ครับมันก็เลยต้องต้องออกถนนใหญ่

คือมันมีผลต่ออะไรคะน้ำมันใช้เยอะขึ้น

มีผลต่อผู้ใช้บริการเราเนี่ย
ทำไมต้องอ้อมไกลขนาดนี้บางทีเขา
ก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นสะพานไม่ได้ใช่ไหมครับ
เขาก็อยากจะจริงแล้วเนี่ย

อะไรมากมายเพียงแต่ว่าอยากให้ทาง

ท่านมีหน้าที่ที่จะดูแลความ

ท่านถามพวกเราสักคำไหมว่าพวกเราเนี่ย

อันนี้ไหมไม่ใช่ท่านประกาศใช้อย่างเดียว

แล้วแล้วพวกเราจะทำยังไงเพราะเรา
พูดอะไรไม่ได้ในเมื่อท่านประกาศมา

ก็อยากจะฝากหน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า

นายกเฉลิมฉันถามเหมือนที่ถามคุณโดมเลยนะคะ
คือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะที่มันมีสะพานสามสิบเก้าแห่ง

คือมันต่างจากก่อนหน้านี้

ไม่ใช่ครับมันมันมันกระทบทางจิตใจอะครับ

ก็ไม่มีตำรวจต้องมาบังคับใช้

ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไงครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักสักครู่ให้หายตกใจก่อนนะคะ

เราจะคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

เราอยู่ในสายกับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

พลตำรวจตรีอดุลนรงศักดิ์นะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ รองคะ

อย่างนี้ก่อนนะคะคือให้เข้าใจตรงกัน
คือมีผลบังคับใช้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะที่
ใช้เนี่ยทั้งหมดจนถึงวันที่เท่าไหร่คะ
มีผลเก้าสิบวันแค่นั้นใช่ไหมคะ
เราออกเป็นประกาศเจ้าบังคับ ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรชั่วคราวนะฮะ
ซึ่งมีผล เก้าสิบ วัน ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชานะฮะที่ ได้สั่งการมา
จริงแล้วสั่งมานานแล้วนะฮะคุณจอมขวัญ การดำเนินการตรงนี้นะ
หลังจากที่ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการเนี่ยผมก็ได้สั่งต่อนะให้กับทาง แปดสิบแปด สน.นะฮะในกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ไปสำรวจตรวจสอบ
ว่าในส่วนที่เป็นสะพานข้ามรวมทั้งอุโมงค์ซึ่ง กรณีสะพานข้ามกับอุโมงค์
ก็เป็นกรณีการแก้ไขปัญหาการจราจรตามทางร่วมทางแยกนะซึ่งทุกวันนี้ก็คงจะทราบนะฮะว่ารถมากนะฮะแล้วก็ถนนน้อยค่ะ
เพราะฉะนั้นการดำเนินการต่างเนี่ยก็คงจะต้องมีแนวทางในการแก้แก้ปัญหากันไปนะฮะ
แต่ทีนี้ในการจัดระบบไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามหรือทางอุโมงค์
ก็ไม่ได้จัดช่องทางไว้สำหรับรถที่มีความเร็วต่ำเช่นจักรยานจักรยานยนต์สามล้อเครื่องนะฮะหรือล้อ เลื่อนต่างๆล้อเข็นนะฮะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดรถเหล่านี้เข้าไปอันตรายมากเลยนะครับ
ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีถนนที่อันตรายอันดับสองของโลกรองจากลิเบียค่ะ
ว่าของประเทศไทยอยู่อันดับสองของโลก
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางภาคนโยบายนะฮะผู้บังคับบัญชาก็ได้สั่งการให้ดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ
ซึ่งจริงแล้วบนสะพานเมื่อไม่มีการกำหนดช่องทางให้รถเหล่านี้วิ่ง
เขาไม่สามารถไปวิ่งได้อยู่แล้วเพราะว่าผิดกฎหมายจราจรนะฮะพระราชบัญญัติ จราจรทางบกรวมทั้งในอุโมงค์ด้วย ค่ะ
แต่ในกรณีนี้เนี่ยพอการทางต่างๆเนี่ยได้ทำสะพานขึ้นมาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
พอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็ติดป้ายครับ
แต่ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาผู้บัญชาได้สั่งการให้ดำเนินการจับกลุ่ม
ปรากฏว่าพอตำรวจจะเข้าไปดำเนินการเนี่ยผมก็เลยเบรกไว้
เพราะว่ายังไม่มีข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจร
พอไปจับปุ๊บเนี่ยฮะถึงเวลาไม่มีข้อบังคับมีแต่ป้ายเนี่ย
ถูกฟ้องสารปกครองเนี่ยตำรวจเดือดร้อน
ก็เลยได้มีการจัดทำขึ้นมาครับ เรียนขออนุญาตแทรกท่านเป็นระยะนะคะ คือประเด็นเรื่องของความเร็วที่ถูกจัดว่าเป็นความเร็วต่ำทีนี้มัน
มีการพูดถึงเรื่องของการทำความเร็วเหมือนกันค่ะว่ามอเตอร์ไซค์สมัยนี้แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กนะคะ
เขาก็อ้างว่าเขาสามารถทำความเร็วได้
ตามที่กฎหมายกำหนดไม่ใช่เอาตามที่ใจรถยนต์จะแล่นนะคะ

ประเด็นคือว่าถ้าอย่างนั้น แต่มีความเร็วก็จริงนะฮะแต่เราไม่ได้จัดช่องทางไว้ฮะ
ทุกวันนี้ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราไม่ได้มีช่องทางในส่วนของรถจักรยาน
ในขณะนี้กรุงเทพมหานครก็ พยายามดำเนินการอยู่รอบเกาะรัตนโกสินทร์
ซึ่งก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะฮะ
ส่วนจักรยานยนต์เนี่ยกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยฮะ

ซึ่งขอบทางด้านซ้ายเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
อย่างบนทางหลวงเนี่ยต้องวิ่งบนหลายทางด้วยซ้ำ
เพราะว่าบนทางเนี่ยเวลาขับมอไซค์ขึ้นมาคันหนึ่งเนี่ยฮะ

เพราะว่ารถขับ๑๔๐ ๑๒๐ก็อันตราย
แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดมากพอสมควร
ค่ะท่านรองนี่ฉันขออีกคำถามหนึ่งนะคะ

คือมีคนเปรียบเทียบไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าข้อบังคับออกนะคะ

ไม่ได้จัดช่องทางเอาไว้แต่เป็นสะพานข้ามที่อนุญาตให้ขึ้นไปได้

คืออย่างนี้ในในส่วนนี้เนี่ยในขณะนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่า
เราได้ออกประกาศข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรชั่วคราว ค่ะ

การดำเนินการตรงนี้เนี่ยเราได้มีการสั่งการเพิ่มเติมนะฮะ
หลังจากออกข้อบังคับเนี่ยว่าทุกสอนอเนี่ยฮะที่มีการนำเสนอการออกข้อบังคับเนี่ย
จะต้องไปประเมินในส่วนของแต่ละพื้นที่
เป็นเป็นในส่วนของของพื้นที่แล้วก็ในส่วนของส่วนกลางเนี่ย
ก็จะมีกองบังคับการตำรวจจราจรร่วมกับนักวิชาการ
ก็เข้าไปประสานการปฏิบัติในเรื่องของการประเมิน
หลังจากการประเมินแล้วเราก็จะนำเข้ามาสู่การประชุมอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะจัดลำดับแล้วก็จัดเป็นประกาศ
ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรที่ถาวรต่อไป
ซึ่งการดำเนินการนี้ก็เราจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
หรือใครก็ตามที่มีหน้าที่ในการสร้างทางตรงนี้
มาคุยกันว่ามันวิศวกรรมจราจรเป็นอย่างไร
หรือมีความไม่ปลอดภัยอย่างไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ท่านรองค่ะสองคำถามต่อไปนี้ถามโดยจอมขวัญ
แต่ให้แขกรับเชิญถามสงสัยผ่านตัวดิฉันนะคะ

คือท่านจะออกระเบียบการเนี่ยทำไมท่านไม่ให้พวกเราไป

อ๋ออาจจะออกกระทบเขาค่ะ

ในกรณีนี้มันมีหลักการปฏิบัติอยู่นะฮะซึ่งเรามีคณะกรรมการนะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะเอาคณะกรรมการหนึ่งล้านคนนะครับผมไม่มีห้องประชุม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัวแทน
การมีตัวแทนตรงนี้นะฮะเราก็จะมีตัวแทนจากภาคส่วนต่าง
อย่างนะฮะเช่นสภาเนี่ยก็มีห้าร้อยคนนะฮะ
เอาคนหกสิบล้านคนมาอยู่ก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ดำเนินการเนี่ยก็มีหลายฝ่ายถกเถียงกันนะฮะ
ไม่ใช่ว่ามานั่งคุยกันแล้วก็ทำตามอำเภอใจทุกคนเข้ามาถกเถียงกัน

แล้วก็จะได้มีการเนี่ยไม่ใช่ว่าออกมาแล้วประกาศแล้วก็บังคับใช้อะไรต่างถาวรเลยนะฮะ
ตอนนี้เป็นการชั่วคราวนะ ท่านมีอะไรนะฮะที่เป็น ปัญหาก็ส่งเข้ามานะครับ ถ้า อืมค่ะ
เรายินดีรับฟังนะฮะเพื่อที่การรับฟังเป็นสิ่งที่ดีผมบอกตลอดนะฮะ
แล้วเราก็จะมีการปรับมีการเปลี่ยนมีการทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบ้านกับเมือง

สงสัยอย่างนี้ครับท่านครับในมาตราในพรบจราจรนะครับ
ฉบับที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ให้อำนาจเจ้าพนักงานจราจรนะครับ อืม
ข้อเจ็ดแล้วก็ข้อสิบที่สามารถที่จะกำหนดช่องและก็ช่องแนวทางการเดินรถทั้งขึ้นและล่อง
แล้วก็กำหนดระเบียบการใช้ช่องทางเดินรถสำหรับรถบางประเภทได้
ในฐานะประชาชนที่ใช้รถจักรยานยนต์ทุกวัน ซึ่งเราอยู่ในจำนวน สามจุดสาม ล้านคันในกรุงเทพนะครับ
อยากถามท่านว่าท่านเอาเรา สามจุดสาม ล้านคันเนี่ยไปไว้ในส่วนไหนของอาบริบทของการบริการประชาชนของท่าน
เราถือเป็นเราถือเป็นประชาชนส่วน หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของกรุงเทพมหานคร
ซึ่งถ้า ถ้าท่านคิดว่าท่านจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและ การจราจรที่แท้จริง ค่ะ
แนะนำว่าท่านควรมาตรวจสอบพรบนี้มาตราหนึ่งสามเก้าแล้วทบทวนการใช้อำนาจของท่านจากทางลบมาเป็นทางบวก
คุณโดมกำลังสงสัยอย่างนี้ค่ะคือมันมีอำนาจที่เจ้าพนักงานสามารถจะกำหนดช่องทางให้เขาได้ด้วย เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญท่านเลยค่ะ ครับเดี๋ยวผมตอบเลยดีกว่าฮะผมตอบ เลยดีกว่า ฮัลโหล อ่า
แต่ในการปฏิบัติเนี่ยเรามีขั้นตอนครับ
ในขณะนี้เนี่ยผมกำลังรับฟังอยู่เพิ่งออกไปสองวันแล้วก็มีการบังคับในการดำเนินการ
สิ่งที่ได้ดำเนินการออกมานี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ท่านสามสิบสามล้านคนนะฮะแต่อีกแปดล้านไอ้สามสิบสามล้านคันนะฮะ ไม่รู้ไม่รู้จริงหรือเปล่าจากไหนนะฮะ
ในส่วนของจักรยานยนต์ในกรุงเทพมหานครมีไม่ถึง
รถทั้งหมดเนี่ยมีแปดล้านหกแสนคันนะ ฮะซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นทั้งรถตั้งแต่รถยนต์สามจุดสามล้าน
รถอะไรต่างนะฮะรถพลิกอัพรถบรรทุกอะไรต่างเนี่ยนะซึ่งเราก็คงจะต้องดู
ในเรื่องของการให้บริการในภาพรวมสำหรับ ช่องทางเนี่ยฮะในส่วนนี้เนี่ยในกรณีที่ ค่ะ
นะฮะในขณะนี้ที่ออกไปเนี่ยสามสิบเก้าสะพานข้ามรวมทั้งหกอุโมงค์เนี่ยเรายัง ไม่ได้ออกทุกอุโมงค์นะฮะ ค่ะ
ในพื้นที่เขาบอกว่าในส่วนของทั้งสามสิบเก้า สะพานทางข้ามแล้วก็หกอุโมงค์เนี่ย
ตรงนี้สามารถที่จะใช้ทางลาบทางข้างล่างหรือทางด้านข้าง
สามารถที่จะผ่านออกไปได้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดการจราจรที่ คล่องตัว
ไม่ติดขัดแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุซึ่งตรงนี้เป็นเหตุผลในส่วนของผู้ที่นำเสนอ
แต่อย่างไรก็ตามในกรณีที่เราในช่วงการประเมินถ้าเกิดสมมุติว่ามีความจำเป็นในช่วงไหนอย่างไร
อย่างเช่นในกรณีนี้มีการพูดคุยกันเหมือนกันสะพานข้ามตรง ที่กองปราบ
เมื่อก่อนมีมีสะพานข้ามนะฮะแล้วมาลงที่ที่ตรงกองปราบนะฮะก็ไม่ไม่สามารถที่จะไปกลับรถอะไรต่ออะไรได้เนี่ย
แต่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยสะพานเนี่ยก็ถูกรื้อไปอะไรไปนะฮะก็เป็นเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะ
แทรกค่ะเดี๋ยวเวลาหมดค่ะคือเอาอย่างนี้เก้าสิบวันในระหว่างเก้าสิบวันเนี่ยยังประเมินอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ครับถ้ามีอะไรก็ประสานเข้ามาครับ
อีกส่วนหนึ่ง ต่างตรงไหนยังไงผ่านช่องทางได้ทางสถานีตำรวจ
เรารับฟังหรือบกจรนะฮะหรือเข้ามาทางเว็บไซต์นะฮะรับฟังครับ
ดิฉันมีคำถามกองเต็มเลยนะคะแต่เวลาจะหมดแล้วยังไง

ยินดี ครับ ครับ ผมขอบพระคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่า
ล้านนะ สามล้านสามแสน สามจุดสาม ล้านข้อมูล
ข้อมูลนี้ได้มาจากกรมการขนส่งทางบก ล่าสุดเลย ทีนี้

เอามาทางคุณนายกเฉลิมค่ะเอายังไงต่อหลังจากนี้เอายังไงต่อ
จะไปรวมตัวยื่นข้อเรียกร้อง
ไม่ได้ชุมนุมนะรวมตัวยื่นข้อเรียกร้องกับเขาไหมหรือเอาไงคะ
ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเขาจะมีการรวมตัว
ถ้าถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าผูกริบบิ้นแล้ว
ตำรวจฟังเนี่ยผมก็จะไปครับ
แต่ผมนะฮะถ้าเราผูกริบบิ้นเยอะ
แล้วท่านก็หันมามองพวกเราเนี่ยผมก็จะไป
แต่ผูกแล้วมันยังไงแต่จริงก็อยากจะทำเหมือนกัน
เอาอย่างนี้เรียนถามตรงเถอะนายก
เอาเข้าจริงนะไม่ว่าเขาจะประกาศอันนี้
หรือก่อนประกาศอันนี้ พี่น้องเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ

คือจริงแล้วผมอยากให้ทางเจ้าหน้าที่
ที่บังคับใช้กฎหมายตัวนี้เนี่ยในเมื่อพศมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ความเจริญมันก็เกิดขึ้นมาเยอะแล้ว

เพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนจริง
ไม่ใช่ว่าอ้างกฎหมายเก่าตั้งแต่ปีสองสองแล้ว
มาใช้อยู่ในปีห้าเก้าอย่างนี้
ผมว่าความเจริญในความคิดของคน

แต่ระหว่างที่กฎหมายจะบังคับใช้ต้องเตือนพี่น้องเราด้วยนะ

สู้กันนะประเด็นนี้สู้กันอ่า

เรียกร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ขอให้มีคำสั่งพักใช้

ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั่นเองครับ ค่ะ
ก็จะมีประเด็นนอกรายการนะคะที่บอกว่าที่บอกว่าให้ไปกลับรถเนี่ยนะคะถ้ามันเป็นสะพานกลับรถมันเข้าลักษณะสะพานด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่มีเวลาถามนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรื่องของความเร็วนะคะ

มองว่าเขาช้าเนี่ยนะคะเราเกินกฎหมายกำหนดหรือเปล่าแล้วยังมีประเด็นอีกเพียบคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูประเด็นนี้ไม่น่าจะจบง่ายค่ะหมดเวลาของรายการขออภัยเวลาน้อยขอบคุณทั้งสอง ท่านค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมตามต่อได้ในช่วงต่อไปเลยนะคะสำหรับไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้เราจบรายการลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ